นครสวรรค์ก็มีงานตรุษจีนใหญ่ทุกปีครับ
เพราะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่ที่ปากน้ำโพเยอะนะครับ
คืนวันนี้ก็มีงานตรุษจีนปากน้ำโพที่นครสวรรค์นะครับ

เราไปติดตามจากรายงานของคุณสิริวัณรักษัตริย์

ข้างหลังของดิฉันนี้นะคะ
ก็เป็นขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ในงานตรุษจีนปากน้ำโพปีนี้นะคะ
งดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่สมกับเป็นตรุษจีนปากน้ำโพค่ะ
ซึ่งสองข้างทางถนนมาตุลีนะคะ
ก็มีประชาชนมาชื่นชมความสวยงามของขบวนแห่อย่างเนืองแน่นค่ะ
สีสันของขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพหลากหลายขบวนค่ะ
เรียงรายแสดงให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามและความอลังการ
ซึ่งปีนี้นะคะตรุษจีนปากน้ำโพจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะคะ
จัดภายใต้ชื่องานสายน้ำแห่งศรัทธาเบิกฟ้าต้นรัชกาลค่ะ
ปีนี้มีขบวนแห่กว่า ยี่สิบ ขบวนค่ะทำการแสดงแล้วก็แห่ตามเส้นทางรอบตลาดปากน้ำโพค่ะ
ตรุษจีนปากน้ำโพปีนี้พิเศษกว่าทุกๆปีนะคะ
โดยมีการแสดงสิงโตห้าภาษาห้าชาติพันธุ์ค่ะ
มาทำการแสดงให้ประชาชนได้ชื่นชมเป็นที่แรกของประเทศไทย
และเป็นตรุษจีนที่มีที่เป็นที่แรกของโลกที่มีสิงโตห้าภาษามารวมตัวกันค่ะ

มาจากเมืองเลยเลยเหรอทำไมปีนี้ถึงมานครสวรรค์น่ะ เอ่อ
ไม่เคยได้มาค่ะเพิ่งมาครั้งแรก

ปีนี้ใหญ่โตก็เลยอยากมา ดูแห่สิงโตค่ะ
จ้ะ ใช่ ดูแล้วมันอลังการไหม
คงจะอลังการอะเพราะว่าดูในโทรทัศน์แล้วมันอลังการ
ดูของไทยรัฐนะคะ ก่อนที่จะมานี่นะคะ
ค่ะ ทุกปีเลยดู จ้ะ
ดูในโทรทัศน์เอาปีนี้เขาบอกว่าใหญ่ค่ะก็เลยอยากจะมา
ดูแล้วบรรยากาศก็

ก็อยากจะมาเที่ยวอยากมาไหว้พระพวกนี้ค่ะ
เราก็เลยได้มาแล้วก็ดูเพิ่นแห่เลย
ขณะที่สองข้างทางถนนมาตุลีก็เต็มไปด้วยประชาชน
ที่มาชมขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะ
บางคนก็เดินทางมาชมขบวนแห่เป็นครั้งแรก
อย่างนางสุพิสาราและนางนิตยาค่ะ
ที่บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดเลย
เพราะตั้งใจจะมาเที่ยวงานตรุษจีนปากน้ำโพ

สำหรับขบวนแห่ทั้งหมดนะคะ
หลังจากแห่รอบตลาดปากน้ำโพแล้วนะคะ
ก็จะเดินขบวนแห่ไปที่เวทีริมน้ำเจ้าพระยา

เพื่อแสดงความสวยงามให้กับประชาชน

และเดินงานตรุษจีนที่ริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ

จะมีขบวนแห่กลางกลางวันค่ะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเช่นกันค่ะ

ตีนเชิงสะพานเดชาติวงศ์

โดยจะเริ่มแห่ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าค่ะ
ขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
กว่า ยี่สิบ ขบวนนี้นะคะ คืนนี้ทั้งคืนนะคะ
จะทำการแห่ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้ชื่นชมความสวยงามตามถนนมาตุลีนะคะ
ซึ่งคาดว่าการแห่ขบวนนี้
จะเสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวแท้รัฐทีวี
รายงานจากตลาดปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ก็รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ